ไปต่อกันที่ในคนนี้ดีกว่าคุณเสกโลโซค่ะ
กลับมาคัมแบ็คอย่างสมศักดิ์ศรีจริงนะ

ได้รับการตอบรับจากแฟนดีมากเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะไปร่วมขึ้นคอนเสิร์ตระเบิดพลังล็อกนะคะ
ก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนเพลงอย่างล้นหลามเลยนะ
ร้องแค่สามเพลงเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าแฟนร้องตามกันได้ทุกเพลง
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วคุณผู้ชม

ร้องตามกันกระหึ่มฮอขนาดนี้นะคะ

จากโชว์ที่ยังได้ใจเหมือนเดิมแล้วนะคะบนเวที
พี่เสกยังชิงแซวตัวเองด้วยนะว่า

แหมพี่เพิ่งรู้เมื่อตอนนี้นะอะ

ขณะที่หลังเวทีพี่ศิลปินก็ดีอกดีใจกันนะที่พี่เสกอาการดีขึ้น
กลับมาร้องเพลงสร้างความสุขให้แฟนเพลงได้อีกครั้งนะคะ
และเพื่อเป็นการยืนยันว่าแฟนเพลงยังให้การต้อนรับแบบอบอุ่นค่ะ
นี่ก็คือภาพนี้เลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
มีแฟนมาเกาะรั้วรอพี่เสกนะคะออกจากคอนเสิร์ตตะโกนเรียกชื่อ
พี่เสกพี่เสกพี่เสกแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งพี่เสกเองก็แวะทักทายจับไม้จับมือแฟนเพลงที่มาให้กำลังใจด้วยนะ
มีทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กนะคะก็ลองดูนะ
ซึ่งงานนี้ลูกชายคนโตน้องเสือค่ะก็มาทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัว
ให้กับคุณพ่อแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
ตามมาดูแลที่งานพร้อมกับบอดี้การ์ดแล้วก็ทีมงานเนี่ย
ซึ่งพี่เสกก็หวนขึ้นเวทีแบบเต็มตัวคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองอีกครั้งนะคะ
จะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองอีกครั้งเนี่ยวันที่สองสิงหาคมนี้
ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะแฟนเพลงแฟนแฟนมันแท้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ

ก็มีร็อกรุ่นใหญ่มากมายนะมีทั้งหินเหล็กไฟแบ็คเฮดนะคะ
รายได้บางส่วนจากคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะนำไปช่วยเหลือองค์กรทางด้านการกีฬาด้วยนะคะ
ใช่แล้วใครที่ยังเป็นแฟนคลับของพี่เสกโลโซยังไงก็อย่าลืมติดตามคอนเสิร์ตของพี่เสกกันด้วยนะคะ
ว่าหลังจากนี้มีมาแบบยาวแน่นอนนะคะ